แรกนะคะที่มีการประกาศใช้ค่ะเป็นประกาศบังคับห้ามรถ จักรยานยนต์ครับ
ใช้สะพานข้ามแยก สามสิบเก้า จุดและอีก ห้า อุโมงค์ด้วยกัน

วันนี้ตำรวจบอกว่าค่อนข้างพอใจ
เพราะว่าการจราจรลดการติดขัดมากขึ้นค่ะ
ขณะที่บรรยากาศของวันที่สามในการบังคับใช้กฎหมายเรื่องนี้ก็พบว่า
ส่วนใหญ่ครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ว่าบางส่วนนั้นยังคงมีฝ่าฝืนอยู่บ้างครับ
วันที่สามของการบังคับใช้กฎหมายห้ามรถจักรยานยนต์และสามล้อเครื่อง
ขึ้นสะพานสามสิบเก้าแห่งลงอุโมงห้าแห่ง
หลังกฎหมายนี้ประกาศใช้ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจสภาพการจราจรที่บริเวณถนนรัชดาพิเศษ
พบว่าบนสะพานข้ามแยกวงสว่างและสะพานข้ามแยกประชานุกูล
ซึ่งเป็นสองในสามสิบเก้าสะพานที่ห้ามรถจักรยานยนต์และรถสามล้อเครื่องขึ้นไปใช้บริการ
ในช่วงสายของวันนี้ก็ยังคงมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งที่ยังคงฝ่าฝืนอยู่บ้าง
ด้วยการขับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานข้ามแยกทั้งสองแห่งนะครับ
พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ตำรวจทำเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักเลยนะครับ
หลังพบว่าการใช้สะพานหรืออุโมงส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุจำนวนมาก
โดยหลังจากที่มีการประกาศบังคับใช้กฎหมาย
ตำรวจก็จะจับกลุ่มผู้ที่ฝ่าฝืนพร้อมระบุว่า
หลังจากที่มีคำสั่งห้ามนะครับสถิติของการจับกลุ่มผู้ที่ฝ่าฝืนก็ลดลง
และลดปัญหาเรื่องของการติดขัดของการจราจรด้วย
หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางปรับปรุงแก้ไขสภาพทางกายภาพของสะพานหรืออุโมงค์
ให้ถูกหลักวิศวกรรมจราจรให้กับรถจักรยานยนต์สามารถใช้สะพานหรือลงอุโมงได้อย่างปลอดภัย
ก็พร้อมจะปรับแก้กฎหมายให้รถจักรยานยนต์ใช้ทางดังกล่าวได้อีกครั้งหนึ่งครับ